มาดูเรื่องของเหตุรุนแรงในครอบครัวนะครับ
เพราะว่าแม่ของเด็กหญิงวัยสิบสองปี
ก็ไปร้องต่อมูลที่ปวีนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
บอกว่าลูกสาวถูกพ่อแท้ทำร้ายร่างกาย

เพราะว่าจะไปรับลูกสาวที่โรงเรียน
ปรากฏว่าลูกสาวไม่อยู่ที่จุดนัดพบ

โดยผู้เป็นแม่ก็นำคลิปมาเป็นหลักฐาน

นี่นะครับก็เป็นคลิประหว่างพ่อกับลูกนะครับ
ซึ่งนางเอนามสมมุติอายุ สี่สิบเก้า ปี
ผู้เป็นแม่นำคลิปนี้เข้ามาร้องทุกข์
กับนางปวีนาหงษกุลประธานมูลิธิ

เพื่อขอให้ช่วยเหลือเด็กหญิงโบนามสมมุติ

หลังจากถูกนายกรบีดาแท้ทุบตี

นางเอให้การว่าได้แยกทางกับนายกร

โดยอดีตสามีไม่ยอมให้ลูกมาเลี้ยงดูนะครับ
จนกระทั่งเกิดเหตุล่าสุดในช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา

ได้ทำร้ายเด็กจนศีรษะแตก
แล้วก็ยังบีบคอจับหัวโขกกับบ่อน้ำนะครับ
ทางเจ้าของปั๊มน้ำมันพยายามไปช่วยเหลือก็โดนเอาหมวกกันน็อกฟาด
ขณะนี้ตนเองเป็นแม่ก็อยากจะได้ลูกมาเลี้ยงเอง
แล้วก็จะสู้คดีกันให้ถึงที่สุดนะครับ
เมื่อไปหาลูกที่บ้านพักย่านบึงกลุ่ม
ก็พบว่าลูกถูกขังไว้ในห้องสภาพศีรษะแตก
ยังไม่ได้ไปหาหมอทำแผลเลยนะครับ
ซึ่งลูกมีอาการหวาดภาวะอยู่ตลอดเวลา
ก็ตอนนี้ผู้เป็นแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
จึงได้ขอความช่วยเหลือจากทางมูลที่ปวีนาครับ
จากนั้นนางปวีนาหงษกุลก็ได้พานางเอ
เดินทางไปสถานีตำรวจนครบานบึงกลุ่ม
เพื่อให้ตำรวจไปตรวจสอบบ้านหลังดังกล่าว

แต่เมื่อไปถึงคาดว่านายกรจะไหวตัวทัน
ก็เลยรีบพาเด็กออกไปจากบ้านแล้ว
ตอนนี้จึงได้ให้นางเอเดินทางไปแจ้งความ

แล้วก็จับกลุ่มนายกรมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ส่วนเรื่องของการจะนำลูกมาสู่อ้อมอกแม่อีกครั้ง
ก็ต้องสู้คดีกันต่อไปนะครับ